ไปแล้วผลไม้อาจจะนำแต่ว่าอยากจะนำเหนอ
ผัดไทยมันกุ้งอีพริก
ขออภัยอีปริกอีปริกไม่ใช่อีพริก
อ๋ออีปลีก อีปลีกอีปลีกตัวละครในบุภเพอะ
อีปริกอีปริกนะฮะนี่ครับ
นี่คือหน้าตาผัดไทยมันกุ้ง
เส้นมันน่าอร่อยจริงนะครับ

เพราะว่าน้ำจิ้มน้ำน้ำซอสเขาสูตรที่นี่นะครับ

แม้ว่าร้านจะเปิดได้สี่เดือนเท่านั้น
แต่ขอโทษนะลูกค้าตรึมนะฮะ

อ่าผมชอบอันนี้ข้าวกะเพราเนื้อนะครับ

ก็มีนะสายยำอะไรอย่างนี้มี
ไม่ต้องห่วงราคาเริ่มต้นที่สี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
ชื่อว่าผัดไทยมันกุ้งอีปริกเนี่ยนะฮะ
ตั้งอยู่นะครับร้านนี้เนี่ยหมู่หกตะบนท่าโพอำเภอเมืองพิศนุโลก
เจ้าของคือนางสาวสุภาพรอ่อนทุม
จริงท่านเป็นเจ้าของธุรกิจเฟอร์นิเจอร์นะครับสไตล์ลอฟนะฮะ
ที่ยอดขายลดลงเพราะว่าโควิดสิบเก้ามันประดังประเด็เข้ามา
นะครับก็เลยมาขายผัดไทยหารายได้เสริม
ทำไปทำมาตัวเองมีเคล็ดลับสูตรน้ำปรุง
น้ำปรุงเมนูผัดไทยมันกุ้งมาจากครอบครัวอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นคนชื่นชอบการทำอาหารอยู่แล้วใช่ไหม
ก็ตัดสินใจเปิดร้านผัดไทยอีปริกซะเลย
ก็อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้น ชื่อมาจากตัวละครในบุพเพสันนิวาส ครับ
ละครที่โด่งดังแล้วดูแล้วมันเข้ากับแบบอาหารไทยดี

ร้านนี้เขาอยู่ติดกับโชว์รูมรถนะครับ
ตรงมหาวิทยาลัยนเรศวร

ขอหยุดวันอาทิตย์ขอหยุดใช้ตังค์วันหนึ่งนะฮะ
สอบถามนะครับทางเพจร้านผัดไทยมันกุ้งอีปริก
ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ครับ